คุณกระเต็นนะฮะรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่บ้านกำนันนกในจังหวัดนครปฐม
ทีนี้เราตามกันมาต่อเนื่องก่อนเข้ารายการเราไม่นาน

ฟังจากที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ให้สัมภาษณ์บอกว่าคือมันมีข่าวว่าทางพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะฮะ
ซึ่งเป็นผู้กำกับการสองของกองบังคับการตำรวจทางหลวงนั้น
ยิงตัวเองตามข่าวนะตอนแรกยิงตัวเองในบ้านพัก
โดยทางตำรวจท่านเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ
ซึ่งตามข่าวตอนนี้สิ่งที่เรายืนยันได้ก็คือว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ
ก็มีข่าวว่าเป็นเพื่อนกับทางสารวัตรแบงค์ที่เสียชีวิต
แล้วพันตำรวจเอกวชิราท่านนี้แหละนะฮะพันตำรวจเอกวชิรานะฮะขออภัย
เป็นคนโทรศัพท์นะครับไปชวนทางผู้ตายคือสารวัตรแบงค์เนี่ย
ไปที่บ้านกำนันนกในวันที่เกิดเหตุ แล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาว่า ค่ะ
ทางตัวของทาง ผู้ที่เสียชีวิตล่าสุดเนี่ยนะฮะทางพลตำรวจเอกพันตำรวจเอกวชิราเนี่ย
มีความเครียดอย่างหนักถึงขนาดที่ว่าเอาตัวเองออกจากกลุ่มไลน์
ของนักเรียนนายร้อยตำรวจด้วยโดยเพื่อนก็ไม่ทราบสาเหตุ
หลังจากนั้นในวันนี้ล่าสุดในวันจันทร์ก็มีข่าวนี้ออกมานะฮะ
ว่าเขานั้นเสียชีวิตแล้วตามข่าวคือปลิดชีพตัวเองภายในบ้านพักที่
ตำบลลำ คูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะ
เขาอยู่คนเดียวนะ นะครับตามข่าวนะฮะเมื่อสักครู่นี้ครับ
ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเรามีเสียงนะฮะ
สั้นนิดหนึ่งนะครับให้ได้ฟังกันด้วยนะฮะ
ในการแถลงนะฮะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะฮะ ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีญาติไม่ได้นำส่งนะอ่า อ่าเขาก็อยู่ที่นี่เลย ในช่วงเวลากี่โมงครับว่าเกิดเหตุดังกล่าว ก็ประมาณสักกี่โมง บ่ายสองโมงอะครับนะสักบ่ายสองนะ
ท่านอยู่คนเดียวครอบครัวภรรยาอยู่ต่างจังหวัดอยู่อุตรดิตถ์ เป็นเป็นเพื่อนนะ เป็นเป็นผู้กลับที่เป็นเพื่อนกัน
ควบคุมตัวเดี๋ยวผมไปดูว่าเขาควบคุมตัวยังไงนะครับ
นะอ่านะแต่แจ้งข้อกล่าวหาไปครบทั้งห้านายละเรื่องการซ่อนเร้นพยานหลักฐานทำลายพยาน ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะ
ก็มีตอนที่ข่าวออกมาแรกเนี่ยก็บอกว่ามีการนำส่งโรงพยาบาล
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแต่ถ้ายืนยันจากทางรองโจ๊ก
ก็คืออยู่ที่บ้านนะคะไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
แล้วอยู่ที่บ้านคนเดียวภรรยาเนี่ยไปต่างจังหวัด
ก็นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
ผู้กำกับเบิ้มซึ่งก็มีการจับตาดูมา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการพูดกันถึงว่า
คดีของกำนันนกที่เกิดขึ้นเนี่ยการสูญเสียสารวัตรแบงค์เนี่ยนะคะ
ทำให้เกิดความเครียดกับภูมิกับเบิ้ม
แล้วก็ท่านก็มีอาการซึมเศร้าก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่มีข่าวว่าเคยรักษาใช่ไหมฮะอาการโรคซึมเศร้า
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎด้วยนะครับ
แล้วก็จนสุดท้ายแล้วก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้
ถ้าใครติดตามรายการเปิดปากกับภาคภูมินะฮะ
ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนั้นก็มีการรายงานเข้ามา
ก็ข้อมูลก็สอดคล้องกับที่เราสองคนรายงานนะครับ
ยังอยู่ที่บ้านพักนะตามข่าวที่บอกว่ามีการนำศพใช่ไหมฮะ
หรือว่าบางคนบอกว่าไปเสียชีวิตระหว่างทาง

ตามข่าวคือยังอยู่ที่บ้านคือเสียชีวิตภายในบ้านพัก
ใช่แต่การเสียชีวิตในช่วงเวลานี้นะคุณกายมันก็
มันก็มีข้อสงสัยนะคะแล้วก็สังคมก็ตั้งคำถามว่า
เป็นการฆ่าตัดตอนหรือไม่เรื่องนี้วันนี้
ผบตรก็พูดเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อันนี้คือภาพสดนะคะในที่เกิดเหตุนะคะ
คือพบตรบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบก่อน

ไปในที่เกิดเหตุแล้วกำลังตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
นิติวิทยาศาสตร์เชื่อว่าไม่นานความจริงจะกระจ่าง
ก็ยังไม่สรุปนะคะว่าเกิดขึ้นจากอะไร
ท่านยิงตัวเองหรือว่ามีใครไปทำให้ท่านเสียชีวิตหรือเปล่า
อยากให้หลักฐานทุกอย่างครบถ้วนทั้งพยานแวดล้อมนิติวิทยาศาสตร์และปืน
ก็ต้องให้มีความชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ
มันมีคำถามต่างเนี่ยมากมายเต็มไปหมดนะฮะจากคนในประเทศนี้
เพราะฉะนั้นอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเอง
นั้นก็มีคำถามเหมือนกันว่าสาเหตุจริงๆนั้นคืออะไร
ใช่ค่ะนะครับเดี๋ยวรอยืนยันอีกครั้งนะครับ